ส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะที่นี่ก็ไปเจอกับลูกเสือปลา
ลูกเสือปลานี่เป็นสัตว์ป่าหายากบางคนบอกไม่เคยเห็นเพราะว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ
แล้วไปพบเจอได้ยังไงรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
อันนี้เจอในเมืองไทยละคุณชนะดูนะ ไปกันที่บ้านตีนเขาหมู่สามตำบลทุ่งคาโงกอำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงาคุณดู
จิ๋วเลย คือเป็นบ้านของคุณสิทธิชัยชำนาญอายุสามสิบเก้าปีนี่น่ารักไหม น่าดูไหม เดี๋ยวนะ

เป็นลูกเสือปลาตัวน้อยสองตัวลักษณะลายคล้ายแมวอะ
คล้ายแมวลายเสือลายหินอ่อนใช่ไหมคุณ
แล้วดูเหมือนเพิ่งคลอดมาได้ไม่กี่วัน
อยู่ในสภาพที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลย

ซึ่งคาดกันว่าตอนแรกคาดกันว่าน่าจะเป็นลูกเสือปลา
อย่างที่บอกค่ะแล้วคุณสิทธิชัยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ในช่วงเช้าของวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะ
ตัวเขาไปตัดย่าอยู่ที่สวนยางพาราที่ในบ้านทับเหรียง
ในอำเภอเมืองพังงาแล้วตอนนั้นตอนที่เขาตัดย่าอยู่ใกล้ชายป่า
ตาเขาวุบ

คือตาเขาเหลือไปเห็นลูกสัตว์นอนอยู่บนพื้นย่าสองตัว
ใกล้กับต้นทุเรียนลักษณะคล้ายลูกแมว
คุณนึกออกไหมถ้าอยู่ในป่าอย่างนี้เราก็คิดลูกแมวหรือเปล่า
เขาก็เลยหยุดแล้วก็เดินตามดูซิว่าเออมีแม่ของมันอยู่แถวนั้นไหม
ว่ามีแม่แมวหรืออะไรอยู่ไหมแต่เขาหาไม่เจอ

แต่ลูกแมวอะไรจะเข้ามาอยู่ในป่าลึกขนาดนี้ นั่นดิ
ก็เลยจับขึ้นมาดูอุ้มอุ้มขึ้นมาดู
แล้วก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นลูกเสือปลาแหละ
คาดว่าน่าจะโดนแม่ทิ้งเอาไว้
แล้วตัวเขาก็กังวลว่าถ้าทิ้งเอาไว้มันจะโดนแบบฝนตกใส่เป็นหวัด
คือไม่สบายแล้วอดตายไหมไง
ก็เลยเอากลับมาดูแลที่บ้านต่อ
แล้วก็ประสานให้เจ้าหน้าที่อุทยานมารับไปดูแลนะคะ
คือตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วคุณไม่ต้องกังวล
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์
สำหรับเสือปลาเนี่ยหลายคนไม่รู้จัก
ฉันเองก็ไม่รู้จักบอกตรงนะ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงเสือและแมวนะคะ
ก็จัดเป็นกลุ่มเสือและแมวขนาดเล็ก
มีเครือญาติสามชนิดก็คือมีแมวดาว แมวดาว

แมวดาวคุณนึกออกไหมแมวป่าตัวใหญ่นะ
แล้วก็มีแมวป่าหัวแบนแล้วก็มีแมวจุดสนิม
แล้วเสือปลาตัวนี้ค่ะเขาถูกจัดให้อยู่ในสถานะที่มีแนวโน้มใกล้ศูนย์พันธุ์
เสี่ยงศูนย์พันธุ์ตามการรายงานขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
แล้วก็อยู่ในบัญชีที่สองของอนุสัญญาการค้าระหว่างประเทศทั้งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์
เพราะฉะนั้นคุณทำถูกแล้วแหละคุณต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานให้เขามารับไปดูแล
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีสัตวแพทย์ที่คอยดูแลว่าเราจะต้องเลี้ยงดูเขาแบบไหน
เอานมอะไรยังไงให้เขาเพราะว่าเป็นสัตว์กินนมคุณดูยังไม่หย่านมเลย
ตายังไม่ลืม ตัวเล็กนี้มันก็น่ารักได้

เดี๋ยวนี้ฉันจะหารูปเสือปลาตัวใหญ่ดูเหมือนกันนะ
ว่ามันจะใหญ่คือดิฉันว่ามันไม่ได้ใหญ่มากคุณนึกออกไหม
มันน่าจะเป็นตระกูลแบบเสือแมวตัวแบบประมาณกลาง